ทีนี้มาดูเรื่องของสถานการณ์การเมืองกันบ้างนะคะ
กรณีการชุมนุมของกลุ่มราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นแล้วก็มีการแจ้งสามข้อหาด้วย
ส่วนการชุมนุมในเย็นวันนี้นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างที่บอกเขานัดกันที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าว
นี่ไงซ้อมต้านรัฐประหารนะคะเมื่อวานนี้แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมในเพจ เฟซบุ๊ก ของเขา
มีการโพสต์แบบนี้เขาบอกว่าได้กลิ่นตุนะเหมือนใครเอากุญแจไปเสียบรถถังเตรียมที่จะรัฐประหารหรือเปล่า
จริงกระแสการรัฐประหารออกมาก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่เมื่อวานมีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นเป็นที่มาของวันนี้ค่ะเวลา สิบหกนาฬิกาที่เขาจะมีการรวมตัวกันที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าว
วันนี้เขามีธีมด้วยนะคะใช่จัดเป็นดนตรีคนเดินใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นดนตรีคนเดินก็อย่างที่บอกไปเนี่ยนะคะแกนนำเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ
บุ้งหรือว่าปกรณ์พรชีวังกูลเนี่ยเขาบอกว่าเขามีการโพสต์ เฟซบุ๊ก เลย
ส่วนอันนี้เป็นเส้นทางนะคะที่จะมีการมารวมตัวกันที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าว
คือก็เป็นจุดเดียวกับก่อนหน้านี้ที่มีการมารวมตัวกันแล้ว
คือตรงจุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์เป็นย่านเศรษฐกิจของลาดพร้าวนะคะ
เพราะฉะนั้นเวลาใครที่จะเดินทางมาร่วมชุมนุมก็จะสะดวกหน่อย
เขาบอกเขาจะมีแตรวงมีวงโยมีกีต้าโปร่งกลองยาวมีพิน
หรืออะไรก็ได้เอามาให้หมดก่อนออกรบ เขาว่าอย่างนี้เนี่ยนะคะ
ด้วยดนตรีใช่ไหมคะ อ่าใช่ค่ะภายใต้การเคลื่อนไหวของกลุ่มราษฎรในวันนี้ที่จะนัดกันสี่โมงเย็นนะคะ
อย่างที่บอกไปใช้ชื่อว่าซ้อมต้านรัฐประหารอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่จะตามกันต่อไปหลังจากนี้
แต่ว่าไปดูความเคลื่อนไหวจากนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
ไปเป็นประธานในการเปิดให้บริการเดินเรือไฟฟ้าที่คลองประดุงกรุงเกษมจากท่าเรือสถานีรถไฟฟ้า
ขออภัยสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะถึงท่าเรือตลาดเทวราชโดยระหว่างเส้นทางล่องเรือ
นายกรัฐมนตรีนะคะมีการโบกไม้โบกมือทักทายประชาชนที่อาศัยอยู่สองฝั่งคลองด้วยนะคะ
แล้วก็มีการตะโกนบอกให้นายกสู้สู้เนี่ยค่ะตะโกนให้กำลังใจ
นายกรัฐมนตรีก็มีสีหน้ายิ้มแย้มนะคะผ่อนคลายมีการถามผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ
นะคะแล้วก็เมื่อถามผู้สื่อข่าวว่ามีประชาชนเนี่ยตะโกนให้กำลังใจนายกเป็นจำนวนมากแบบนี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ถามกลับมาว่า แล้วมันเสียหายตรงไหนไหมล่ะอ่า
นายกรัฐมนตรีก็ตอบมาแบบนี้นะคะอ่านี่เป็นความเคลื่อนไหวของทางด้านท่านนายกนะคะ
ทีนี้ไปไปดูกันต่อไปดูกันต่อที่ที่การดูแลความเรียบร้อยให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
หลังจากเกิดเหตุยิงกันหลังเลิกชุมนุมที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
คือจุดที่มีการยิงกันเนี่ยก็คืออเวดิว
เมเจอร์รัชโยธินตรงข้ามกับสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
จุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ยิงกันหลังจากที่เลิกการชุมนุมไปแล้วนะเนี่ยเนี่ยนะคะ
อันคืนที่มีการชุมนุมกันใช่ไหม อืมใช่ค่ะแล้วก็จะมีกล้องวงจรปิดแต่ละมุมแต่ละจุดออกมาด้วย
ในขณะที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งที่เกิดเหตุในวันนั้น
ที่ผ่านมาเนี่ยนะตำรวจก็คอยดูแลความปลอดภัยบริเวณด้านนอก
อำนวยความสะดวกด้านเส้นทางเลี่ยงซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ตำรวจเนี่ยเข้าพื้นที่ไม่ได้เนื่องจากว่าผู้ชุมนุมจะต้องดูแล
รักษาความปลอดภัยเองดังนั้นก็ขอวิงวอนให้กลุ่มผู้ชุมนุม
ให้ตำรวจรักษาความปลอดภัยบริเวณที่มีการชุมนุมได้
หากมีการให้ตั้งจุดคัดกรองตำรวจเองเนี่ยก็ยินดีด้วยนะคะ
ทีนี้มาเรื่องของแนวทางการสืบสวนข้อที่จริงสำหรับเหตุที่ยิงกันเนี่ยนะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
จากการไปสืบพยานหลักฐานต่างๆที่มีน่าเชื่อว่าน่าเชื่อว่านะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากความขัดแย้งส่วนตัวของคนทั้งสองกลุ่ม ซึ่งต่างเป็นกาดของกลุ่มผู้ชุมนุม
โดยผู้ก่อเหตุคือนายภาสพงศ์กุลอมรการอายุ ยี่สิบห้า ปี อดีตนักศึกษาอาชีวสถาบันมีนบุรีโปลิเทคนิค
ซึ่งในระหว่างที่มาเป็นกาดก็ได้เจอกับอริเก่า ซึ่งเป็นอดีตนักศึกษาอาชีวะสถาบันเทคนิคปทุมธานี
ซึ่งทั้งคู่เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนแล้วและมีการโพสต์ด่าทอกันผ่านทาง เฟซบุ๊ก มาประมาณสองเดือน
ทีนี้พอมาเจอกันที่ม็อบก็มีเรื่องกันอีกจนเกิดทะเลาะกันแล้วก็ยิงใส่กันขึ้น
อันนี้จากคำถ้อยแถลงของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ
จากการสอบปากคำพยานรวมทั้งหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
ค่อนข้างชัดว่านายภาสพงศ์ก่อเหตุยิงใส่กาดผู้ชุมนุมจริง
เจ้าหน้าที่จึงขอสารออกหมายจับนายภาสพงศ์ในสามข้อหานะคะ
คือพยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งล่าสุดศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนะคะข้อมูลที่คุณมณฤดีพูดเมื่อสักครู่
รายงานข่าวเมื่อสักครู่เป็นข้อมูลที่ตำรวจทางบชนเขาแถลงมา

ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราแถลงออกมาแบบนั้นว่า
คนที่เป็นมือปืนที่ยิงกับคนที่ถูกยิงเนี่ย
เขาเป็นอริต่างสถาบันแล้วสิ่งที่เป็นไฮไลท์และเป็นประเด็น
เขาต่อท้ายด้วยว่าแล้วเป็นกาดของกลุ่มผู้ชุมนุม

นี่ค่ะทำให้เมื่อวานนี้นะคะสักประมาณหกโมงเย็น
หน้าศูนย์การค้าเวนิวค่ะรัชโยธิน
กลุ่มกาดภาคีเพื่อประชาชนประกอบด้วยเก่งอาชีวะ
ผู้ประสานงานของกลุ่มแล้วก็เอ็มปลดแอบนะคะ

ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกาดในพื้นที่การชุมนุม
แต่มีความจงใจที่จะเข้ามาก่อเหตุ
เริ่มจากการเข้ามามีปากเสียงกับกลุ่มอาชีวะจนชกต่อยกัน
ก่อนจะถอยออกมาแบบจงใจแล้วก็คว่างระเบิดใส่กัน
ระหว่างหลบหนีได้ใช้อาวุธปืนยิงกลุ่มผู้ชุมนุมที่วิ่งตามไป
สังเกตว่ามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนไม่ใช่มาเพื่อ วิวาทกับคู่อริ

ส่วนที่มีข่าวว่าอาชีวะไปผลักสื่อจนล้มได้รับบาดเจ็บเรื่องนี้

เพราะผู้ก่อเหตุทำปืนหล่นข้างตัวเกรงว่าปืนอาจจะลั่นใส่
กาดที่ระบุว่าไปผลักนักข่าวอาจจะไม่เห็นบัตรสื่อมวลชน

แล้วเขาบอกว่าการที่ตำรวจออกมาแถลงข่าวว่าเป็นการทะเลาะวิวาสกันเองในกลุ่มกาด
อันนี้ความจริงน่าจะตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
ถือว่าเป็นการให้ร้ายกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งที่ผู้ชุมนุมเองเนี่ยอยู่สถาบันไหน
แล้วก็เป็นแกนนำอยู่ฝั่งไหนก็ไม่ทราบ
ภาพที่ปรากฏในสังคมออนไลน์เห็นชัดอยู่ไม่อยากพูดเพราะกลัวเรื่องของการฟ้องร้อง
ประกอบกับผู้ก่อเหตุย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกาดนะคะ
เพราะฉะนั้นเขาบอกมาแบบนี้อันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะคะ
เราในฐานะสื่อมวลชนพยายามที่จะนำเสนอทุกประเด็นให้รอบด้านเนี่ยนะคะ
ส่วนวันนี้ต้องรอติดตามแหละค่ะสี่โมงเย็นนับเวลาถอยหลัง
อีกไม่กี่ชั่วโมงเขาจะมารวมตัวกันแต่คาดว่าน่าจะทยอยกันมาก่อน
เพราะปกติคณะสี่โมงบ่ายโมงกว่าบ่ายสองก็เริ่มทยอยมาแล้ว
เดี๋ยวต้องดูความเคลื่อนไหวว่าจะมีการดูแลความปลอดภัยที่เข้มงวดมากขึ้นหรือเปล่า